คมศิษย์เก่าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ชี้แจงนะครับว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตการจัดคอนเสิร์ตการกุศล
ขณะที่กรรมการผู้จัดการที่จัดคอนเสิร์ตก็เตรียมดำเนินคดีกับไฮโซชื่อดัง
หลังจากพบพฤติกรรมเรียกค่าใช้จ่ายเกินความเป็นจริง
โดยศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณทันตแพทย์นิติพันธ์จิรแพทย์
นายกสมาคมสิทธิ์เก่าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
ชี้แจงถึงกรณีที่ถูกไฮโซหญิงชื่อดัง
เรียกเก็บเงินค่าจัดคอนเสิร์ตการกุศลเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา
จำนวนกว่า สามล้านห้าแสนบาท
โดยทางสมาคมได้จ่ายเงินไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับ
นายประดิษฐ์เปิดเผยว่ารู้จักกับไฮโซหญิงคนดังกล่าว
จากว่าเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซึ่งไฮโซหญิงคนนี้ได้แนะนำให้มาจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล
ของสมาคมจึงตกลงรับงานโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
พร้อมกับบริจาคเงินสมทบเข้าโครงการจำนวน เจ็ดแสนบาท

ได้ติดต่อขอใบอนุโมทนาบัตร

จากสมาคมคิดว่าเงินจำนวนดังกล่าวได้จ่ายเป็นค่าจัดงานไปแล้ว
แต่เมื่อตรวจสอบข้อมูลจึงพบความผิดปกติหลายอย่าง
โดยเฉพาะค่าออกแบบเวทีฉากค่าจัดทำเวที
ดำเนินการให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
รวมถึงค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เรียกเก็บซ้ำซ้อนกันและไม่มีอยู่จริง
หารือกับนายกสมาคมและพบความผิดปกติของงานในครั้งนี้
ขณะที่ทางสมาคมได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ผู้ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างรอมติจากทางกรรมการของสมาคม
ถึงมาตรการดำเนินการกับไฮโซหญิงลายนี้อีกด้วยครับ